คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
กรณีของสารวัตรแย้พันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบน
สารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองจังหวัดเชียงใหม่
คือสารวัตรแย้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เคยได้รับประกาศเกียรติคุณว่าเป็นตำรวจดีเด่น
จากตำรวจเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาอยู่ดีมีกล่องพัสดุปริศนา
ส่งไปให้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนของสารวัตรแย้ซึ่งก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์ ครับ
ปรากฏว่าคนที่ออกไปรับพัสดุนี้เป็นคุณแม่ออกไปเซ็นรับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ตำรวจบุกเข้าไปพอเปิดกล่องออกมามันเป็นยาเสพติดไง
แล้วส่งไปให้ที่หน้าบ้าน ตัวคุณแม่ก็เลยต้องถูกกันตัวไว้สอบปากคำ
แต่ยังไม่ได้ควบคุมตัวนะคะยังไม่ได้แจ้งข้อหาแต่ก็ถูกสอบปากคำอะ
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นตัวคุณแม่กับสารวัตรแย้บอกว่าน่าจะถูกกลั่นแกล้ง
ขบวนการค้ายาเสพติดที่ก่อนหน้านี้สารวัตรแยะอาจจะเคยไปปราบปราม
แล้วก็ไปกระทบกับขบวนการของเขา คือสารวัตรแย้เนี่ยเคยเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
อยู่ที่ภูทรภาคหกก็พื้นที่เนี่ยฮะนครสวรรค์เนี่ยเหนือตอนล่างกลางตอนบนเนี่ย
วันนี้สารวัตรแย้เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะ
เขาโพสต์ในลักษณะที่ว่าโอ้โหผมโง่สิ้นดีทำงานมาสิบสองปีได้แค่นี้
ระวังมาขนาดนี้ตายน้ำตื้นจริงคนเตือนมาเรื่อยแต่ไม่น่าจะไม่น่าคาดคิดว่าจะเจอแบบนี้
คือสารวัตรเขาพูดในลักษณะที่ว่ามีคนคิดว่าเขาสั่งยาเสพติดส่งไปทางปรายศนีย์
แล้วก็ไปส่งที่บ้านแต่เขาบอกว่าใครจะไปส่ง
แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชน
แล้วบ้านหลังนี้มีคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดมีคุณยายอายุหกสิบเอ็ดอยู่สองคน
แล้วก็มีอีกคนนึงพิการมาแปดปีกินยาจิตเวทอยู่ที่บ้านหลังนี้
แล้วส่งในชื่อเขาเป็นชื่อนายด้วยนายพิเชษเสาแบนไม่ได้เป็นยศตำรวจ
แล้วส่งไปเนี่ยเขาเลยบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยเถอะเขาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้วันนี้นะคะ
สารวัตรแย้ก็บอกว่าจะสู้ต่อไปเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัว
คุณแม่ที่ออกไปเซ็นรับนะคะคุณแม่ประชุมมากบุญอายุหกสิบเอ็ดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดภาคหกหลังจากบุกเข้าไป
แล้วก็ตรวจสอบว่ามียาเสพติดในกล่องพัสดุเนี่ยค่ะ
ก็กันตัวไว้เพื่อตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำแล้วก็ยึดยาเสพติดนะคะ
ที่เจอในกล่องมันเป็นยาไอซ์ห้าสิบกรัมยาอีห้าสิบเมตร
แต่ต้นทางคนส่งเนี่ยเขาระบุผู้ส่งว่าพนมทวนแทร่หวาง
ทีนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบต้นทางแหละว่าพนมทวนแทร่หวางเนี่ยเป็นใคร

ทีมข่าวของเราก็ไปที่สพพยุหะคีรีเพื่อตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์สุนทรารักษ์ผู้กำกับการสพพยุหาคีรีบอกว่า
ก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนตรวจกล่องพัสดุของกลาง
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็ประสานไปที่ปรายศนีย์ต้นทางด้วยนะคะ
เพื่อตรวจหาตัวตนคนที่ส่งพัสดุมายังปลายทาง
พรุ่งนี้นัดหมายให้คุณแม่ของสารวัตรแย้ค่ะ
คุณแม่ประชุมและตัวสารวัตรแย้มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ทีนี้จากการตรวจสอบต้นทางของกล่องพัสดุปริศนานี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าส่งมาจากปรายศนีย์สตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด มีผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชาย
อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปีขี่รถจักรยานยนต์มา
มาที่ทำการปรายศนีย์สตึกนี่ฮะมีกล่องพัสดุหกกล่อง
ผู้ส่งคือนายพนมทวนแทร่หวางอายุหกอายุสามสิบเอ็ดปี ครับ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็คืออยู่ในพื้นที่ตำบลเปียงหลวง
ส่งยี่สิบมิถุนายนก็เลยไปถึงยี่สิบสองมิถุนายน
ตอนไปส่งเนี่ยประมาณสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีครับเนี่ยค่ะ
ก็จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ขยายผลจากจุดนี้
ปรายศนีย์พยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์
เป็นปลายทางสำหรับการรับพัสดุค่ะ
ซึ่งตามขั้นตอนพอได้รับของหรือพัสดุแล้ว
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์จะส่งตามชื่อที่อยู่ตามปกติ
แต่อันนี้คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า

ปรายศนีย์ปกติก็ต้องถามว่าพัสดุที่ส่งมันคืออะไร

บางอย่างมันน้ำหนักเท่าไหร่ก็อยู่ที่ค่าส่งอะไรแบบนี้

แต่ถ้าดูจากอันนี้เนี่ยคือมันต้องไปดูก่อนว่า
แต่ถ้าดูอันนี้ผมคิดว่านายคนนี้ห่อมาแล้ว
ใส่กล่องมาแล้วไม่ได้มาขอซื้อกล่องที่ปรายศนีย์
แล้วปรายศนีย์เขาไม่ได้มีเครื่องสแกนหรือว่าตรวจสอบ
สิ่งของวัตถุต่างข้างในกล่องที่แบบจะเห็นทะลุปลูโปร่งทุกที่ไง
ใช่แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าแล้วแบบนี้ถ้าอีกหน่อย

อันนี้น่ากลัวไง คนเห็นข่าวนี้คนกลัวกันเยอะมาก เออจะยังไงอะ
แล้วเดี๋ยวนี้ส่งของออนไลน์กันเยอะแยะไปหมด เยอะแยะเยอะแยะ
แล้วหกกล่องนี้ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
ถูก ถ้าถ้ามันเป็นยาเสพติดทั้งหกกล่องหรือ
จะให้มาดูเยอะก่อนเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ตรวจเยอะ
แต่ว่ามีกล่องหนึ่งส่งมาที่บ้านสารวัตรแย้ก็อาจจะเป็นได้
แต่เราตรวจสอบให้ค่ะว่าหกกล่องนี้ส่งไปที่ไหนยังไงบ้าง

แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับแม่ของสารวัตรแย้นะคะ
คุณแม่ประชุมคุณแม่บอกเครียดมาก
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรแม่หรอก

ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่กินข้าวแทบไม่ได้
ให้ลูกชายคนเล็กที่อยู่ภาคใต้มาอยู่เป็นเพื่อน
เพื่อนบ้านก็เข้าใจแล้วก็มาให้กำลังใจ
แต่บางคนไม่เข้าใจมาหัวเราะเยาะใส่แม่ก็มี

ใช่ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเร่งหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งศักดิ์แสงเสียงฟ้าภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองนะ
ซึ่งเป็นต้นสังกัดณปัจจุบันของพันตำรวจโทพิเชษหรือว่าสารวัตรแย้
บอกว่าพันตำรวจโทพิเชษเข้ามารับตำแหน่งเมื่อสิบมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
แล้วก็ได้มาเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับล่าสุดไปปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนตำรวจท่องเที่ยว
ไปร่วมงานกระดาษสาที่อำเภอสรรกำแพงนะฮะอย่างไรก็ตามตอนนี้ได้สั่งการให้ทำหนังสือชี้แจงมา
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่จะระบุได้ว่า
ใครเป็นคนทำผิด ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่อไปก่อน
กว่าจะมีการออกคำสั่งเปลี่ยนแปลงซึ่งยืนยันว่าเรื่องนี้ก็จะให้ความเป็นธรรมมาแหละ
แต่ก็ต้องยึดพยานหลักฐานที่จะมีการสืบสวนสอบสวน
พลตำรวจโทชินพัฒน์สรสินผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
เปิดเผยว่าล่าสุดยังไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีนี้นะครับ
และยังไม่ได้ตั้งข้อหากับตำรวจนายดังกล่าว
โดยจะให้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนและจะให้ทำรายงานเป็นขั้นตอน
ไปให้กับผู้บังคับบัญชาต่อไป
ส่วนที่มีการอ้างว่าจะถูกกันแกล้งจากเครือข่ายค้ายาเสพติด
ที่สารวัตรแย้เคยไปจับกลุ่มตอนที่อยู่ที่ปราบรามยาเสพติดที่ภาคหก
โดยมีเจ้าหน้าที่อาจจะรู้เห็นด้วยนั้นยืนยันว่าทาง
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไม่มีนโยบายในการกลั่นแกล้งใคร
และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นตำรวจ
ขณะนี้ได้ส่งของกลางให้กับสพพยุหะคีรี
ไปตรวจสอบและสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้ว

หากมีความผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยยังไม่ได้พิจารณาให้ออกจากราชการชั่วคราว
พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คือที่ท่านผู้บัญชาการปราบรามยาเสพติด

หมายถึงว่าที่ไปดักรออยู่หน้าบ้าน
เพราะสายสืบสืบได้ว่าจะมีการส่งพัสดุ
ที่บรรจุยาเสพติดมาที่บ้านหลังนี้
แล้วก็เป็นชื่อนายไม่ได้เป็นยศตำรวจ

ซึ่งตำรวจไม่ปราบปรามยาเสพติดเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
บ้านหลังนี้คือตำรวจอันนี้ทางผู้บัญชาการยืนยัน
ส่วนที่มีการตั้งข้อสงสัยถึงกระบวนการตรวจยึดจับกลุ่ม
ว่าทำไมพบหลักฐานแล้วไม่แจ้งข้อหา
อายัดของกลางในกล่องไว้เท่านั้น
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าเนื่องจากการจ่าหน้า
ซึ่งไม่ตรงกับผู้รับที่แท้จริงที่มียศเป็นตำรวจ ก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาโดยคาดว่าหากเป็นขบวนการยาเสพติดจริงในเรื่องนี้ก็จะเป็นลักษณะของรายย่อย อืม
ที่ให้อำนาจในการตรวจสอบดำเนินคดีกับ
ตำรวจท้องที่ในการรับผิดชอบได้
ไม่ต้องมาถึงกองบัญชาการปราบรามยาเสพติดอืม
ไม่ทราบว่าจะมีเหตุผลประการใดจะต้องไปกันแกล้งเขา
ในนี้ผมก็ขอยืนยันว่าในการกันแกล้งเนี่ย
ทางบชปสและปปศเนี่ยไม่มีนโยบายที่ไปกลั่นแกล้งใคร
แค่งานตามจับกลุ่มเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้ว
จะไปกันแกล้งให้มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องพยานหลักฐานว่าไงก็ว่าไปตามว่าไปตามเนื้อผ้าดีกว่า
และเบื้องต้นเรายังไม่ยังไม่รู้ด้วยเป็นเป็นตำรวจ
มันเป็นนายมาก่อนเขาเป็นนายส่งของก็เป็นนาย
ถ้ากันแกล้งผมจับไปนานแล้วถ้าถ้ากันแกล้งจริงนะ
ผมไม่จับเขาเหรอนี่ผมก็ไม่ได้จับ
ของผมแค่ตรวจยึดแล้วก็ส่งให้โรงพักทำ
ผมก็เป็นคนปกติที่ทำก็ตามตามขั้นตอนของของกฎหมาย
ตรวจยึดและส่งของกลางพนักงานสอบสวน ชื่อไม่ตรง เพราะชื่อไม่ตรง
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าถ้าเสร็จแล้ว

ซึ่งท่านจะออกไม้จับหรือยังไงก็ว่ากันไป
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมทำให้รู้แล้วนะคะ
ว่าพัสดุทั้งหมดทั้งหกกล่องที่ส่งไปเนี่ย
ส่งไปที่ไหนบ้างเป็นยาเสพติดทั้งหมดหรือเปล่า
พัสดุทั้งหกกล่องนะคะแน่นอน
ที่แรกเนี่ยก็คือที่บ้านของแม่สารวัตรแย้
วิธีการของการส่งก็คือซ่อนยาเสพติดในกระปุกครีมค่ะ
ส่วนที่สองที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ก็เป็นยาเสพติดเหมือนกันยาบ้าสองร้อยเม็ดนะคะ กล่องที่สาม โอ้โห
ส่งไปที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น ยาบ้าร้อยแปดสิบเม็ด อืม
พัสดุกล่องที่สี่ส่งไปที่อำเภอเมือง
จังหวัดระนอง ยาบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเม็ดและไอซ์สองกรัม
ส่วนพัสดุกล่องที่ห้าส่งไปที่อำเภออ่าวลึก
จังหวัดกระบี่ ยาบ้าสองร้อยหนึ่งเม็ดยาไอซ์สองจุดสองเจ็ดกรัม
และที่สุดท้ายอำเภอหัวไสจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ยังไม่มีผู้รับนะคะคือสี่ที่ที่ถูกส่งไปเนี่ย
ตำรวจจับผู้ต้องหาที่มารับยาเสพติดดำเนินคดีแล้วนะคะ ครับ
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยค่ะ อ๋อแสดงว่าเขาแกะรอยอยู่แล้ว
นายคนนี้พนมทวนแทร่หวางเนี่ย รู้ว่าจะส่งยาเสพติดค่ะ
ก็เลยตามไปไงว่าทุกกล่องที่ส่งจะส่งไปไหน
ตำรวจเขาเลยตามไปทุกกล่อง ส่วนที่นครศรีธรรมราชยังไม่มีคนรับ ครับ
ก็เลยยังไม่ได้ควบคุมตัวใครไปดำเนินคดีอืม
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเรียกตัวพันตำรวจโทพิเชษหรือสารวัตรแย้เนี่ย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติม นะคะยี่สิบหกมิถุนายนที่สภ.ครับ พยุหะคีรี
จังหวัดนครสวรรค์คือเรื่องนี้ก็มีคนเชื่อว่าสารวัตรแยะ
ค้ายาเสพติดส่งยาเสพติดไปที่บ้านส่วนหนึ่งอืม
ส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจก็มีว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
ในโลกโซเชียลอะนะคะ คือถ้าตามจับตัวนายพนมทวนแทร่หวาง
คนนี้ได้ที่ไปส่งของเนี่ยอันนี้ก็ขยายผลได้แล้ว
ว่าตกลงแล้วสั่งไม่สั่งผิดไม่ผิดแกล้งไม่แกล้งอะไรยังไง
ใช่ไหมฮะที่สำคัญก็คือทางปรายศนีย์เนี่ยต้องฝากท่านหน่อยละ
อืม ว่าส่งแบบเนี้ยโหชาวบ้านเขาตกใจ จริงค่ะ
ทุกคนตกใจค่ะ แล้วดูจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือ
เราไม่รู้ว่าขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ยเขาสแกนกันยังไงด้วยนะครับ